แทงกันเย็บได้มันยังแผลยังหายอัน
ตายมันไม่หายมันไม่
โอเคนะ
เดี๋ยวให้ความเป็นธรรม
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน

สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน

สวัสดีทุกคน

สวนนะ อืม อยากจะ พูดอะไร แค่ขู่เฉย ทำไมต้องขู่อะมีเรื่องกันขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่า ประมาณสองวันที่แล้วเพื่อเขาก็มาทำร้ายรถผม โอเคโอเคโอเคนะ อยากจะขอโทษครอบครัวเขาไหมคะเพราะว่าเขา อ๋ออยากจะขอโทษ ปืนเราเอามาจากไหนอะ ขออนุญาตขออนุญาต ตั้งใจ

ก็อธิษฐานครับ

รถเข้ามาเรื่องเลยครับ ครับครับ

ด้วย แล้วผมก็ โดนมาเหมือนกันนะครับแล้วผมก็
ใจครับทำไปแล้วครับ
กลับมา
ก็ยังต้องขอบคุณครอบครัวเอง
ก็ยังต้องขอบคุณครอบครัวเอง
ก็ยังต้องขอบคุณครอบครัวเอง

ขอโทษครับครอบครัวผมก็เสียชีวิตครับ
ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เค้าถึงแก่ของตาย
ขอโทษครับและสังคมด้วย
และผมก็โดนเหมือนกันนะครับ
และผมก็เสียใจครับทำได้แล้วครับ
และคิดว่าเธอโดนเหมือนกับแก